ว่าปลอดภัยจริงนะยังปลอดภัยอยู่
แต่ว่าถ้าเราวางผิดที่ผิดตำแหน่งเนี่ย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็คือเป็นเลขที่เอามาใช้ได้เลยแหละ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูตำแหน่งของมันให้ดี
เลขก็ต้องมีตำแหน่งที่วางด้วย
ตัวเลขทุกตัวเลขพลังทุกพลัง

อาจจะกลายเป็นเรื่องที่แย่ลงนิดนึง

ก็อาจจะได้อะไรรับกลับมาน้อย

เอาล่ะมันมีเลขอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่เด่นเลยนะคะก็คือ สอง สอง
อย่างที่อาจารย์เคยอธิบาย
วันนี้เราจะพูดถึง สองสอง และ หกเก้าเก้าหก นะคะ สองสอง เนี่ย ครับ

ในเมื่อดวงจันทร์สองดวงอยู่คู่กันเนี่ย
ตามปกติวางส่วนอื่นของเบอร์โทรศัพท์

จะเป็นเรื่องของความอ่อนหวานอ่อนโยน
อ่อนน่ารักน่าเอ็นดูใช่ไหมคะ
ใครก็อยากที่จะเข้ามาช่วยเหลือ

ที่มีมากหน่อยเป็นอารมณ์ศิลปะ
เป็นอารมณ์ของการเข้าถึง

คำว่าท้ายเบิกคือคู่สุดท้ายนะคะ
การตัดสินใจของเขาจะไม่เด็ดขาดเหมือนกัน
เหมือนควรจะเป็นแล้วแล้ว

ก็คือเป็นคนอ่อนไหวง่ายตัดสินใจไม่เด็ดขาด

ถ้าไปอยู่ท้ายเบอร์คู่สุดท้ายนะคะหมายความว่าอย่างนั้น

อยู่ตรงไหนก็ได้ยกเว้นคู่ท้าย

เขาก็แปลกใจว่าเบอร์เขาก็ดีทั้งเบอร์เลขก็ดี
ทั้งกลุ่มแต่ทำไมเขาดูสับสน
แล้วดูการตัดสินใจเขาไม่ดีเลย

คู่เลขที่บอกว่าเป็นเลขดี
เลขอยู่ในกลุ่มปลอดภัยใช้งานได้เลย

เพราะหกเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องของเงินทอง

แล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ขายของราคาแพงล็อตใหญ่ ๆ ก็ขายได้ นะคะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไปอยู่คู่สุดท้ายเมื่อไหร่ ค่ะ
เงินก็เข้าดีเหลือเกินคบหากับผู้ใหญ่ขายของ
พงก็ได้ใช้ชีวิตใช้ของแบรนด์เนมใช้รถหรูๆ มันก็ดีนี่คะ
มันก็ดีค่ะแต่พออยู่คู่สุดท้ายปุ๊บ
เหมือนไม่มีอะไรเป็นปลาการกั้น

มันเหมือนไม่มีเขื่อนน้ำมันมาเรื่อยแล้วก็ไหล
ไหลออกไม่มีที่กั้นไม่มีกำแพง
ให้มีเยอะก็เก็บไม่อยู่ก็ไหลทิ้งไป
เพราะฉะนั้นห้ามอยู่คู่สุดท้าย
แต่ถามว่าเสียถึงขั้นรุนแรงไหม
มันไม่ได้เสียรุนแรงเพียงแต่ว่าเราเก็บเงินไม่อยู่
แต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเงินก็ยังเข้าเรื่อย
นะคะกับเลขคู่นี้ ถ้าใครคิดว่าไม่มีปัญหาก็ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมัน
ก็ว่ากันไปแต่สรุปง่ายคือสามเลขที่เราให้มา
อยู่ตรงไหนก็ได้แต่ว่าอย่าอยู่ท้าย
โอเค จำง่ายดีนะ จำง่ายดีนะคะ
เอาล่ะมาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งมาให้กับเราบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะเริ่มต้นท่านแรกกันเลยนะคะอาจารย์ปอคุณแจ้ว
ค่ะอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
เลขเจ็ดตัวหลังก็คือ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ค่ะ ครับ

คุณแจ้วนะคะเป็นพนักงานบริษัท
ต้องบอกบอกก่อนว่าเบอร์นี้มีเลขเสียก่อน
ในเรื่องของอารมณ์ไม่นิ่ง
คือเดี๋ยวปี๊ดขึ้นเดี๋ยวปี๊ดลงเดี๋ยวแปลก
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วล่ะ
ที่ทำให้เราแบบเสียสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิด

เอาใจไม่ถูกอะสิเดี๋ยวโอ้โหอารมณ์แปรปรวน
ขึ้นลงขึ้นลงง่าย แล้วเรามาดูบุคลิกเปิดหน้าของเขา
เป็น เก้าแปดเก้า เลยนะคะ อันนี้เป็นเลขจักรพรรดิ
ซึ่งจักรพรรดิเนี่ยเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการ
มากกว่าการที่จะเป็นพนักงานบริษัท
เพราะการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอย่างน้อยต้องมีอำนาจบารมี
มีความสามารถในการคุมลูกน้อง
แต่อันนี้เราเป็นพนักงานบริษัทเราควรต้องยิ้มแย้ม
เราควรต้องนอบน้อมซึ่งอันนี้ไม่ตรงจุดแล้ว
คือตัวเลขเขาเนี่ยนะไม่เหมาะกับอาชีพนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมีเลขเสียในเรื่องอารมณ์ปี๊ด
อาจารย์แนะนำว่าเบอร์นี้ถ้าเปลี่ยนได้

เอาล่ะควรจะเปลี่ยนนะเบอร์นี้

คุณแจ้วควรจะเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นไปได้

คุณเอครับหมายเลขโทรศัพท์

สี่สอง สี่เก้าแปดห้า นะครับ
นี่หมายเลขนี้เป็นยังไงบ้างครับ

พนักงานบริษัทเหมือนกัน ใช่ค่ะ
เลขนี้ค่ะก็ถ้าเรายังไม่มองศูนย์นะคะ

ไม่ได้เสียถือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีด้วยซ้ำไป
แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหัวไวคล่องมาก
แล้วยังแอบมีทรัพย์สินอยู่ในตัวอยู่แล้ว
น่าจะเป็นคนที่มีสมบัติพระสถานมาจากก่อนหน้านี้
ได้รับมรดกมาลักษณะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่พลาดไปนิดนึงคือเปิดด้วย ศูนย์สี่
คนที่คุยกับเขาจะเข้าใจผิด
สิ่งที่เขาพูดเขาไม่ได้มีเจตนาหรอกนะ
แต่ด้วยความที่เขาช่างสังเกตด้วย
แล้วชอบมีคนเอาเรื่องความลับมาบอกกับเขา
คนอื่นก็จะเข้าใจผิดว่าสิ่งที่เขาพูดออกไป
มาจากการไปรับรู้ความลับมาแล้วแอบมาเปิดเผย

โดยรวมแล้วถือว่าน่าจะต้องเปลี่ยนไหมครับ?

ถ้าเราเริ่มรู้สึกมีปัญหาว่าคนเข้าใจผิดเราเยอะเกินไป

อาจารย์ปอหมายเลขโทรศัพท์ของคุณแนนก็คือ สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด สอง โอ้เยอะเลย

ขนในบ้านได้อย่างชัดเจนใช้คำว่าไม่ค่อยรักษาหน้าขนในบ้านเท่าไหร่ค่ะ
คือมีอะไรพูดตรง มีอะไรอยากเตือนอะไรอยากจะบอกอะไรที่ตรงมาก ครับ อืม
เดี๋ยวคุณพูดจากอินเนอร์หรือยังไง
ฟังเขามาอีกทีฟังเพื่อนบ้านเข้ามา
แต่ว่า เล่าให้ฟัง เป็นแม่บ้านที่ hyper นะคะ

อยู่บ้านเป็นคนที่ทำงานบ้านหรือดูแลครอบครัวได้ดีมาก

แล้วก็เป็นแม่บ้านที่ช่างพูดช่างจา
อาจจะชอบคุยกับข้างบ้านเยอะหน่อยนะคะ

แต่คุณแม่บ้านคนนี้อย่าเที่ยวไปรับปาก
หรือว่าจะไปค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะ
เพราะอาจจะมีปัญหาความเดือดร้อนจะมาถึงเรานะคะ
เพราะเลขนี้มีโอกาสแล้วที่คุณแม่บ้านจะต้องแบบ

ไปค้ำประกันไปเซ็นนู่นเซ็นนี่ให้ใครอย่างเงี้ย อาจจะโดนโกงด้วยแต่ คุณแม่บ้านโชคดีนะ เงินก้อนโตเข้าหาตัวเองตลอดสงสัย เก็บ เงินเก่ง พูดง่ายๆอาจจะโดนโกง อืมก็ต้อง ระมัดระวังค่ะอา ภาพรวมคือดี ไหมอะคะอาจารย์ อา งั้น ฟังๆ ดูแล้วอืม ภาพ
วมเอาเป็นว่าภาพรวมจะบอกว่าไม่ไม่ถึงกับดี เพราะว่าเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญ

แนะนำก็ลองดู ลองดูค่ะว่าจะปรับจะเปลี่ยนดีไหม

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวความเชื่อของเลขศาสตร์

ช่วงต้นของรายการก็จะมาดูเรื่องของตัวเลขกันแบบนี้นะครับ